สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสมนะครับ
รสินแดงดาศูนย์หน้าทีมชาติไทยได้ลงเล่นให้กับต้นสังกัดอย่างซานเฟรเช่ฮิโรชิมา
ในเกมฟุตบอลถ้วยของญี่ปุ่นนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็ทำประตูได้
เจ้าตัวบอกว่ายังมีหลายอย่างที่จะต้องปรับปรุงครับ
ธีรศิลป์แดงดาลงมาเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังนะครับของศึกลูวันครับ
ซึ่งเป็นฟุตบอลลีกครับของญี่ปุ่นรอบแรกนัดที่สองของกลุ่ม ซี
ก่อนใช้เวลา เจ็ด นาทีนะครับทำประตูให้ซานเฟรเช่ฮิโรชิมา
ถือเป็นประตูที่สองในเกมอย่างเป็นทางการที่ญี่ปุ่น
มุยก็เปิดเผยว่ากุญซือฮิโรชิโจฟุกุนะครับ
ว่าสปีดในเกมฟุตบอลถ้วยไม่เร็วเท่ากับเจลีก
อยากให้เขาได้ปรับตัวเข้ากับสปีดของเกมฟุตบอลญี่ปุ่น
จึงใส่ชื่อลงเล่นในเกมนี้ด้วยนะครับ
ส่วนประตูที่ยิงได้เป็นจังหวะที่ซ้อมกันมา
ซึ่งเขาก็วิ่งเข้าไปในตำแหน่งที่เพื่อนดึงแนวรับมาให้

แต่ตอนนี้ก็ยังมีความกดดันอยู่ทุกครั้งที่ลงสนาม

เพื่อเล่นด้วยความผ่อนคลายและแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ครับ

นางนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
เปิดเผยว่ามิลันดาหรือว่าสุชาวดีนินธรรมลง
กองหน้าลูกครึ่งไทยอเมริกันหายจากอาการบาดเจ็บเข่า
ในช่วงที่มาเก็บตัวฝึกซ้อมหลังปีใหม่

พร้อมเดินทางจากสหรัฐอเมริกาไปสมทบกับทีมที่ประเทศออสเตรเลีย

ซึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอน
กับทีมชาติออสเตรเลียวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
เพื่อทำความเข้าใจแท็กติกและทีมเวิร์คกับเพื่อนร่วมทีม
ก่อนไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจอแดนในเดือนหน้า
ลุ้นโคต้าหนึ่งในห้าทีมนะครับที่จะได้ไปเล่นฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า

ส่วนความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบหก
ล่าสุดสหรัฐอารับเอมิเลสหนึ่งในทีมที่จะมาแข่งขัน
ส่งรายชื่อผู้เล่น ยี่สิบสี่ คนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
นำโดยซุปเปอร์สตาร์ประจำทีมอย่างโอมาอับดุรามาน
เพลเมเกอร์จอมเทคนิคและอาเมดคาริว
ดาวยิงที่ทำไป สี่สิบแปด ประตูจากการเล่น เจ็ดสิบเก้า นัด
คนอื่นก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่เกือบทั้งหมดนะครับ

ทีมผู้แพ้จะมาชิงอันดับสามในเวลา สิบหก นาฬิกา
ต่อด้วยผู้ชนะนะครับจะตัดสินแชมป์ในคู่ที่สองเวลา สิบเก้านาฬิกา
ทีไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชมทั้ง สี่ คู่นะครับ
ทั้งบัตรเข้าชมวันเดียวหรือทั้งสองวันนะครับ